เหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุคนร้ายค่ะ
ใช้อาวุธปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่จอดรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
ซึ่งตำรวจก็สันนิษฐานว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการยิงผิดตัวนะคะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ กล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อบันทึกภาพขณะวัยรุ่นสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณหน้าร้านไม่นานก็มีวัยรุ่นชายสี่คนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมา
จอดถัดจากรถของวัยรุ่นกลุ่มแรก จู่ๆก็มีคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคน จอดเลยหน้าร้านสะดวกซื้อไปเล็กน้อย มือปืนเดินลงมาจากรถ ใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นที่ยืนอยู่จนวิ่งหนีแตกกระเจิง
จากคลิปจะเห็นว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บล้มฟุบลงกับพื้น เพื่อนๆพยายามประคองขึ้นมา
หลังเกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหน้าหมู่บ้านสินทรัพย์ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจสพธัญบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ลานจอดรถด้านหน้าจุดเกิดเหตุ
พบนายกอล์ฟอายุ สิบเจ็ด ปีนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือด ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่เบ้าตาขวาหนึ่งนัด
ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร พบศพนายไอซ์อายุ สิบเจ็ด ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต สภาพศพโดนยิงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายทะลุหน้าอกขวา
ส่วนคนใส่เสื้อสีดำในคลิปที่ถูกยิงล้มฟุบลงหน้าร้านสะดวกซื้อ คือนายนนทกฤษหนูพิมพ์หรือแม็กซ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ถูกยิงหน้าอกเข้าปอดทะลุหลังหนึ่งนัด และบริเวณหน้าท้องทะลุกระเพาะปัสสาวะหนึ่งนัด
ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุพบร่องรอยกระสุนหน้าร้านสะดวกซื้อและหัวกระสุนปืนตกอยู่สามนัด รวมถึงพบใบกระท่อมอยู่ใต้เบาะรถของนายแม็กซ์
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ทันทีที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ ก็ทรุดลงกับพื้นร้องไห้แทบขาดใจ
จะเดินไปขอยืมไฟแชคจากกลุ่มผู้เสียชีวิตเพื่อจุดบุรี
จู่คนร้ายเป็นวัยรุ่นชายสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดอยู่ริมถนน
แล้วมือปืนลงมายิงนายกอล์ฟกับนายไอซ์เสียชีวิต

เพื่อนรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า

แต่อินเทอร์เน็ตของนายไอซ์ผู้เสียชีวิตหมด
จึงขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนออกมาสี่คน

พอไปถึงเห็นกลุ่มของผู้บาดเจ็บที่ไม่รู้จักกันมาก่อน

จู่คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์มากระหน่ำยิง
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
พอเขายิงไอ้นั่นล้มปุ๊บเขาก็ขี่เลย กลุ่มกลุ่มของเราเคยเคยไปจับกลุ่มกันที่หน้าเซเว่นไหม

แล้วก่อนก่อนออกมาเราทำอะไรกันอยู่
เล่นเกมครับแล้วก็ยืนคุยกันแล้วก็ออกมาเติมตังค์
พ่อบุญธรรมของนายไอซ์หนึ่งในผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
ลูกชายเป็นคนดีไม่เคยออกจากบ้านในช่วงกลางดึก
ปกติเพื่อนจะมาหาที่บ้านและเล่นเกมมือถือด้วยกัน
หากชั่วโมงเน็ตหมดจะให้พี่สาวเติมให้
แต่คืนเกิดเหตุพี่สาวไม่อยู่บ้านจึงชักชวนกันออกไป
ส่วนมากเพื่อนจะพามาชวนออกไปมากกว่า

ออกแต่แบบเออกลางวันอย่างนี้เขาออกไปบ้านเพื่อน
ป๊า ไปบ้านเพื่อนนะเดี๋ยวกลับ
ตรงไหนตรงนี้ แล้วเขาก็กลับบ้าน ไปเหมือนกับว่าไป
เล่นเกมกับเพื่อนอย่างเงี้ยนั่งเล่นเกมกันเป็นกลุ่มแล้วก็กลับทำอะไรเขาคิดนิดนึงครับว่า
อย่างน้อยคนเราถามกันก่อนก็ได้
โกรธแค้นอะไรกันมาถึงจะต้องมาถึงขนาดนี้
ใช่เขาไม่

รับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กันที่วัดมูลจินดาราม

ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

แม่ของนายกอล์ฟทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
และเพื่อนของลูกชายต้องช่วยกันปลอบ

พร้อมกับยืนยันว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นการยิงผิดตัว
แม้ว่าลูกชายเคยมีเรื่องตีรันฟันแทงกับวัยรุ่นสายคลอง

จนถึงขั้นผูกใจแค้นตามมาเอาชีวิต
เพราะเรื่องนั้นผ่านมานานกว่า ห้า ปีแล้ว
ว่าลูกไม่ไม่ได้ทะเลาะกับใคร อยู่แต่ในบ้านถึงเวลาก็ออกไปตอนเช้าก็ออกไปช่วยแม่เข็นรถพอตกตอนเย็นก็เก็บ ช่วยแม่เก็บของช่วยแม่ขายของน้องก๊อฟก็เป็นคนนิ
สอบพยานแวดล้อมและเพื่อนของผู้เสียชีวิต
รวมถึงอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร

คนร้ายน่าจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป